ในช่วงปลายปีแบบนี้ก็ยังคงมีเรื่องของประเพณี
เรื่องของการแข่งขันในแต่ละท้องที่เยอะมากเลย

กิจกรรมที่เด็กเขาเล่นกันเยอะก็คือการเล่นว่าว

แต่ว่าครั้งนี้เขาไม่ได้มาเล่นธรรมดา
เพราะว่าเขามาแข่งขันกันเลย
เล่นว่าวแบบโบราณที่เห็นแล้วจะต้องร้องว้าว

วิ่งกันไปวิ่งกันฝุ่นตลบเลยนะคะ
งานนี้เขาจัดขึ้นที่บริเวณทุ่งนาบ้านพงลำบิด
หมู่ที่สามตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายศักดาอัธสิรินะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหน
ทำการเปิดการแข่งขันเล่นว่าวดุยดุยหรือว่าวอูดนะคะ เป็นการแข่งขันที่หลายๆคนบอกเอ๊ะว่าวดุยดุยคืออะไร
ก็คือมันเป็นการแข่งขันฟังเสียงอูดที่ติดอยู่บนตัวว่าว
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ในงาน สืบสาน วัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น วิ่งว่าว กินข้าว เฝ้าทุ่งประจำปีสองพันห้า อีกเสียงหลงอีกอะไรอันนี้ผู้เข้าแข่งขันนะครับ นะครับ
การแข่งขันเนี่ยนะมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้สูงวัยในพื้นที่อำเภอเมืองตราดและอำเภอใกล้เคียง
มาร่วมแข่งขันกันสามสิบสองรายคุณผู้ชมสังเกตลักษณะของว่าวนะคะ
ต้องบอกว่ากติกาการแข่งขันว่าวดุยดุยเนี่ยเขาจะวัดกันที่เสียงของอูดที่มันติดอยู่บนตัวว่าว
ว่าเสียงใครภัยร้อและดังชัดมากกว่ากันนั่นแหละคือผู้ชนะของการแข่งขัน
ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครวิ่งเร็วหรือว่าวติดลมนานนะอยู่ที่ว่าเสียงเพราะมากน้อยกว่ากันขนาดไหนนะคะ
เขานำไม้ไผ่มาดัดโค้งนะแล้วก็ผูกเชือกที่ปลายทั้งสองข้างค บางคนวิ่ง เร็
ล้ายกับคันธนูอะคุณดูลักษณะเหมือนคันธนูเห็นไหม
เนี่ยค่ะพอลมพัดมันจะมีเสียงดุ้ยขึ้นไปแบบนี้
อย่างนี้ค่ะคุณ

แต่ว่าเสียงแต่ละเสียงจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาวัดที่ความภัยร้อของเสียง
แล้วก็ความชัดบางว่าวบางอันนี้มันดังอย่างนี้นะ ยังไง

ดังไพร้อไพร้ออย่างนี้ก็มี
โอ๊ยถ้าว่าวดังอย่างนั้นดิฉันเอาไปลงกินเนสบุ๊กดีกว่าค่ะ

จริงมันคือเสียงแบบเหมือนมีเสียงดุ้ยออกมา

นั่นแหละค่ะคุณยิ่งลมแรงเสียงมันก็ยิ่งดังมากนะคะ
เคล็ดลับในการทำให้ว่าวดุ้ยมีเสียงดังเสียงเพราะก็คือต้องอาศัยฝีมือและ
ความชำนาญของผู้ทำอันนี้สำคัญมาก
ว่าเขาแข่งกันที่การทำว่าวนะคุณ
ว่าว่าวของใครเจ๋งแล้วก็ติดลมแล้วมีเสียงนะคะ
สำหรับการแข่งขันว่าวดุ้ยเนี่ยนะเขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลย
แล้วก็ยังมีกิจกรรมสอนเด็กให้หัดทำว่าวด้วยเป็นว่าวอีลุ้ม
อ๋อเหรอ คือผมจำได้ตอนสมัยเด็กอย่างนี้ก็จะได้เรียนเหมือนกัน
คุณครูเขาจะสอนวิธีในการทำว่าวกระดาษที่เอามาใช้ก็เป็นกระดาษเลยนะ

กระดาษแก้วอะที่เป็นแบบว่าบาง

สีสวยงามแบบนี้เด็กจะได้มีความรู้มีประสบการณ์แล้วก็สามารถทำว่าวเล่นเองได้
แล้วจริงว่าวมันเป็นการเล่นแบบท้องถิ่นนะคะ
ภูมิปัญญาของชาวบ้านถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมของบ้านเราได้เลย
ไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่คุณมาขึ้นโครง
เอากระดาษแปะแล้วคุณหวังว่าว่าวตัวนั้นมันจะขึ้นเฮ้ยทำเป็นเล่นไป ถูกต้อง ต้องสมดุล มันต้องสมมาตรสองฝั่ง
ต้องเท่ากันหางว่าวเนี่ยจะยาวเท่าไหร่ถ้าสั้นเกินไปว่าวก็ไม่ติดลมอีก
มันมีรายละเอียด สมแล้วที่เป็นคุณแม่
ตอนเด็กดิฉันก็วิ่งว่าว รู้เรื่องว่าวได้ยอดเยี่ยมจริง
วิ่งว่าวทำไงคะ เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับความเป็นแม่แล้วจะต้องรู้เรื่องว่าว
เป็นผู้มากประสบการณ์ รู้เรื่องแบบเรื่องของว่าวเนี่ยมันจะได้ถ่ายทอดต่อจากรุ่นสู่รุ่น
อ่าถูกต้องเป็นกิจการละเล่นอีกแบบนึงนะของคนสมัยโบราณ
ทุกวันนี้ถ้าใครมีโอกาสได้เล่นถือว่าสนุกสนานได้

เพราะว่าหนึ่งคือเราอาจจะไม่มีพื้นที่สำหรับการเล่นว่าว
เพราะว่าต้องใช้พื้นที่กว้างเป็นทุ่งนาเป็นลานกว้างแบบนี้
คือตอนเราเด็กยังมีโอกาสได้เล่นอยู่นะ
ในกรุงเทพในซอยบ้านอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเด็กในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่รู้จักการเล่นว่าวแล้วว่ามันเป็นยังไง
แต่ว่าถ้าเราขับรถไปตามถนนต่างจังหวัดเนี่ย

ก็จะเห็นว่ามันมีว่าวขายข้างทางหลากหลายรูปแบบ
เดี๋ยวนี้เขาก็ดัดแปลงออกมาให้มันมีรูปร่าง
น้าตาที่มันน่ารักสวยงามมากขึ้นด้วยนะคะ